วันนี้มาเริ่มดูที่เรื่องของเหตุอาธิกรรมกันหน่อยนะฮะ
มีคนร้ายขับรถตามไปกระหน่ำยิงรถเก่งนะครับ

ก็คาดการณ์ว่าเป็นแฟนของผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่กลุ่มผู้เสียหายเขาไปกินข้าวต้ม

แล้วแฟนเขารู้หึงหวงตามมายิงคุณผู้ชม
สะพานข้ามแม่น้ำลบบุรีตำบลโพสามต้น
พบรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีดำ

แล้วก็เปิดไฟหน้าเอาไว้จอดชิดด้านซ้ายแบบนี้นะครับ
ที่นั่งด้านหลังคนขับไปพบผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
ก็คือนายขวัญชัยเปี่ยมชัยอายุสามสิบเอ็ดปี
มีบาดแผลยิงที่ลำคอหนึ่งนัด
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
คือนายสุนทรข้าวสามรวงอายุสามสิบปีเป็นคนขับรถ

ก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอายุทยาแล้วนะครับ
จากนี้ก็ยังพบรอยกระสุนปืนที่รถอีกหลายแห่ง
บริเวณกระจกหน้ากระจกด้านข้าง
ตัวรถฝากระโปรงท้ายทั้งหมดห้ามรูด้วยกัน

ขนาดเก้ามม๑ปลอก
รวมทั้งหัวกระสุนปืนอีกสองหัวก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
สันติภาพหวังนอกอายุ ยี่สิบห้า ปี

ไปนั่งกินข้าวร้านข้าวต้มแห่งหนึ่ง
อยู่ที่ตลาดแกรนในเขตเทศบาลนคร
สักประมาณช่วงตีสองที่ผ่านมา
และประมาณตีสี่ก็พอกินข้าวเสร็จปุ๊บก็เดินทางขับรถกลับ
ขับรถเก๋งคันที่เกิดเหตุมาตามถนนสายเอเชีย

แล้วก็จะเลี้ยวซ้ายที่คอสะพาน
เป็นจังหวะที่มีคนร้ายไม่ทราบว่าใช้ยานพาหนะชนิดใด
ใช้ปืนกระหน่ำยิงเข้าที่บริเวณรถหลายนัดด้วยกัน
ก็ตกใจแหละครับรีบหมอบลงไปกับพื้น
จากนั้นนายสุนทรคนขับตะโกนบอกว่าถูกยิง
และนายขวัญชายที่นั่งมาด้านซ้ายด้านข้างเนี่ย
ร่วงฟุบลงไปที่เบาะแล้วก็เสียชีวิต
ก็เลยวิ่งออกจากรถและไปขอความช่วยเหลือชาวบ้าน
แล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปสอบสวนจุดเกิดเหตุ
ก็สอบไปสอบมาก็ทราบว่าน่าจะเกิดจากกลุ่มของผู้เสียหายผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปเที่ยวร้านข้าวต้มที่เขาไปกินข้าวกันตอนตีสองเนี่ยนะครับ
แล้วไปขอเบอร์ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไปนั่งกินข้าวภายในร้าน
แล้วหลังจากนั้นทำให้แฟนของผู้หญิงอาจจะรู้และไม่พอใจเกิดความหึงหวง
ขับรถตามมาประกบยิงก็เป็นได้
ซึ่งชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ไปหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
แล้วก็ที่ร้านข้าวต้มเพื่อหาบ่อแสของมือปืนรายนี้ดำเนินคดีให้ได้เร็วที่สุดครับ